ดูในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีการโหวตกันนะคะว่า
ถ้าเป็นนางเอกสาวไทยเนี่ยคนไหนถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องมานั่งรับบทนี้
ของคังคูใบเนี่ยควรจะเป็นใคร
ถ้าเป็นพี่พี่ว่ามีใครอยู่ในลิสต์ของพี่บ้างสามคน

ป้าที่ตายชื่อนั้นน่ะป้าเจ้าของแม่เราคนแรกอะ

พี่มดว่ามีใครบ้างสามคนเอาใครดีคะ ถ้าเล่นเก่งเก่งเลยอะนะ
ที่แบบหน้าได้ด้วยต้องไปสไตล์นี้เลย
พลอยเชอร์มาน อ่าติดโผล่อยู่ในนั้น
ถ้าสมมุติตัวเองในฐานะดูนะยายพลอยเชอร์มานได้หนึ่ง

ติดนี่ไปแล้วลำยอง เออ ลำยอง
พิงกี้มี นุ่นเหมือนกันอีกคนนึงที่ว่าคือนุ่นศิร เออ
ทันเพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยก็คือโครงหน้าหรือลักษณะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ ได้

มีคนโหวตเยอะที่สุดเลยเพราะบอกว่าเหมาะกับบทนี้มากนะคะ
เพราะว่ามีทั้งความทุ่มเทความสวยงามมีความคมมีความแกร่ง

เวลาเล่นละครไปทั้งตัวจริงนะ
เขาได้เนอะได้พิงได้พิงกี้ได้ แม่เราตื่นเต้นอะไร แต่งออกมาแล้วสวย
ของเรามีดาวพระศุกร์ เขาบอกถ้าเด็กยุคเก้าสิบจะเข้าใจว่า
คังกูไบของเราก็มีดาวพระศุกร์ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา